ไปดูเรื่องของเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

น้ำเนี่ยมันค่อนข้างแรงเพราะมันเป็นน้ำที่ไหลมาจากเขื่อน

แล้วปรากฏว่าเขาถูกน้ำที่กระแสไหลแรงเนี่ยพัดศูนย์หายไป

โอ้โหท้ายที่สุดก็เอานักท่องเที่ยวขึ้นมาได้นะครับ

คือถ้าใครได้ไปเที่ยวแถวรีสอร์ทแถวนครนายกตรงคลองด่านเนี่ยนะ
ก็จะรู้นะว่าเขาจะมีการเล่นน้ำแบบนี้
ปล่อยห่วงยางกันมาแต่ถ้าน้ำในเขื่อนเขาปล่อยมาเนี่ย

ใช่ค่ะแล้วก็กลายเป็นว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะ

ทั้งกู้ชีพอบตสาธิกาเองนักประดาน้ำเองก็ไปกันค่ะ
ช่วยค้นหาร่างของคนที่ศูนย์หายไป
ก็เป็นนักท่องเที่ยวผู้ชายอายุประมาณสักยี่สิบห้าค่ะ

ก็อย่างที่บอกว่าน้ำมันไหลมาจากเขื่อนขุนด่านชลประการนะคะ
แล้วปรากฏว่ามันใกล้กับตรงแก่งเทียม
ทีนี้ก็เลยโดนกระแสน้ำที่มันพัดมาแรงเนี่ย
ก็พัดศูนย์หายไปกับกระแสน้ำเลย

แล้วก็มีอุปสรรคก็คืออย่างที่บอกว่าน้ำมันไหลแรงอะนะ
ทางด้านผู้ว่าเองนายบัญชาชวรินค่ะ
ก็ประสานไปผอเขื่อนขุนด่านประการชนด้วย

เพราะอะไรมันจะได้ลดกระแสความแรงของน้ำได้ลง
แล้วนักประดาน้ำก็เลยงมค้นหาอยู่สิบนาที
ปรากฏว่าพบร่างนะคะจมลึกไปถึงสี่เมตรค่ะ

ผู้เสียชีวิตคนนี้คือนายประสิทธิชัยศรีพลกลางอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ลอยไปไกลประมาณสักสองร้อยเมตรนะนะ

ส่วนญาติดูสิหลังจากที่รอค้นหาร่างปรากฏ
พอเจอร่างไร้วิญญาณเสียใจนะฮะ

ขอหน่อย ใช่ไหม ใช่โอเคพี่ เดี๋ยว โอเค ใจเย็นเลย

ในน้ำค่ะ กลางน้ำเลยพี่ เจอกลางน้ำเลยครับ

คนตายเอาจริงก็ไม่ได้เป็นคนดื่มเหล้าหรือว่าแอลกอฮอล์นะคะ
เหตุการณ์บ่ายสองเนี่ยเห็นผู้ตายเล่นน้ำอยู่

เดี๋ยวจะลอยมากับห่วงยางนั่นแหละที่ไปเช่ามา
ก็จริงก็เป็นการเล่นแบบนี้นะคุณนะ

ไหล ตามกระแส น้ำแต่ คราวนี้ไหลลงมาเรื่อยๆ อืม

น้ำก็เลยสูงแล้วน้ำลึกแล้วก็แรงนะฮะ

เอาร่างผู้ตายเนี่ยนะคะจมน้ำสูญหายไป

ก็ปรากฏว่าสุดท้ายกลายเป็นข่าวเศร้านี่แหละ
มาเช่าห่วงยางเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปไกลแล้วก็ผมจะลอยน้ำมาหาพี่

ก็เลยไปให้เขาประกาศหาก็ไม่เห็น

แต่ทีนี้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยที่เขาไปเล่นน้ำตรงนั้นเหมือนกันเนี่ย

ลักษณะตอนแรกเห็นห่วงยางก่อนลอยน้ำอยู่เฉย
แล้วเอ๊ะทำไมมันเหมือนมีหัวคนเนี่ยโผล่

จากนั้นเขาบอกว่าตัวเขากับนักท่องเที่ยวอีกสองคนจะไปช่วยปรากฏว่า
หัวคนเงาดำที่เห็นตอนแรกหายไปแล้ว
นี่แหละค่ะแพทย์โรงพยาบาลนครนายกและตำรวจสภ.เมืองนครนายกก็ไปตรวจสอบนะคะ
ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดอีกครั้ง
เบื้องต้นก็อย่างที่บอกว่าผู้ตายคงมาล่องน้ำกับห่วงยาง
หรือน้ำมันพัดแรงแล้วก็จมน้ำพลัดหายไป

เพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วทำให้มีคนเสียชีวิตนะครับ
เชื่อว่าผู้ว่าน่าจะมีการสั่งการอะไรสักอย่าง

หรือว่ามีการแจ้งเตือนว่าช่วงนี้มีการปล่อยน้ำ
อาจจะไม่ให้ลงเล่นน้ำนะครับ